กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่วันก่อนที่คุณแอฟทักษอรได้ไปออกงานอีเวนต์เธอก็ได้พูดเปิดใจกันไปแล้วนะคะ
ถึงสถานการณ์รวมไปถึงความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกันอยู่ในเรื่องของครอบครัวที่หลายคนอยากจะรู้อยากจะสงสัยกันนั่นเองนะคะ ค่ะคุณ
คราวนี้หลายคนส่งกำลังใจให้กับคุณแอฟกันเยอะเลยทีเดียวในฐานะสะพายใหญ่
มาถึงน้องคนเล็กกันบ้างอย่างมิ้นท์ชาลิดาว่าที่สะพ้ายเล็กของโบนันซ่านะคะ
นี่แหละค่ะพอข่าวเตียงหักของคู่พี่อย่างที่บอกไปสงกรานแอปสะเทือนวงการจริง
แล้วก็อดไม่ได้นะคุณที่จะต้องถามสาวมิ้นท์ซะหน่อยว่าสถานการณ์ตอนนี้เรื่องของครอบครัวคุณแอฟเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เธอก็ออกตัวนะคะว่าทราบข่าวนี้พร้อมกับทุกคนเลยและตัวเองเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่ส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่
ส่วนที่หวานใจคุณภูผาเตชนรงค์เป็นน้องชายของคุณสงกรานใช่ไหม
หลายคนสงสัยมีความตีความไปนู่นหาสาวบอลลูนบ้างอะไรบ้าง
มือแบบว่าปริศนาเป็นผู้หญิง
ซูมสีเล็บว่าสีเล็บเนี่ยมันคนละสีกัน
ก็ว่ากันไปนะฮะสยบข่าวลือกันไป
เพราะว่าไม่อยากให้สังคมเข้าใจผิด
และไปกล่าวหาผู้หญิงคนไหนก็ตาม
อย่างที่เคยมีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย

คือเราก็สงสารผู้หญิงที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องที่

ก็คือเหมือนไม่อยากให้คนตีความกันไปผิดๆอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆเป็นรูปเลขาของพี่การเอง
ที่เป็นคนเป็นคนอุ้มน้องสิงโต
มันก็เลยเถิดไปไกลอะค่ะ
เรื่องส่วนตัวในบ้านจริงอย่างนี้

แล้วก็เราก็ไม่อยากไปถามไม่อยากไปก้าวไก่อะไรด้วยค่ะ
ลำบากใจนะคะลำบากใจจริงๆ
แต่ว่าจริงมินก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ทั้งสองคน
เรียกได้ว่าอยู่ในสถานะคนกลางก็ลำบากใจนะคะ
นู่นก็พี่นี่ก็คนรักอะไรก็ว่ากันไป

แล้วก็ไม่อยากให้ชาวเน็ตหรือว่าคนอื่น
เข้าใจผู้หญิงที่โดนกล่าวหาผิดด้วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้เนี่ย

ก็อะไรก็รับข้อมูลข่าวสารก็ใจเย็นกันก่อนแล้วกันนะคะ